อีกหนึ่งคำถามที่เกี่ยวเนื่องกับคดีนี้เนี่ยนะคะ
ก็คือเงินบริจาคที่ประชาชนช่วยกัน
จำได้ไหมคะก่อนหน้านี้คุณมาร์คพิษบู
เขาประกาศที่จะรวบรวมเงิน
เพื่อที่จะช่วยเหลือครูจอมทรัพย์ในการรื้อฟื้นคดี
เรื่องนี้เนี่ยล่าสุดนี่ไงคุณมาร์คพิษบู
ซึ่งเป็นประธานชมรมมิตรภาพพิษบู
แล้วก็นำเงินก้อนนี้ไปมอบให้กับครูจอมทรัพย์
คุณมาร์คพิษบูบอกแบบนี้แล้วก็มีการถ่ายคลิปชี้แจงเลย
บอกว่าที่เสียเงิน๑ล้านบาท

ถ้าครูไม่มีเงินในส่วนนี้มาสู้คดีก็จะไม่รู้คำตอบถูกไหมคะ
เพราะฉะนั้นเมื่อสารตัดสินออกมาแล้วว่าครูจอมทรัพย์มีความผิด
แล้วจะให้ทำยังไงในเมื่อมอบเงินส่วนนี้เนี่ย

เขาเปรียบเทียบอย่างนี้นะคุณมาร์คพิษบูบอกว่า
คุณลองคิดดูนะถ้าคุณเอาเงินไปบริจักษ์ให้วัด
แล้ววันหนึ่งพระไปมั่วศรีกา
แล้วคุณจะเอาเงินคืนจากพระได้ไหม
ตั้งแต่วันที่สารยกคำร้อง
แล้วก็ถือว่าคดีของครูจอมทรัพย์เนี่ย
ก็ยังคงมีความผิดตามเดิมเนี่ย

เขาก็ถามกับผู้สื่อข่าวที่ถามเขาเหมือนกัน

แต่พอปรากฏว่าไปตรวจเรื่องของร่องรอยการชน
พอไม่พบร่องรอยการชนคนก็บริจาคเพิ่มอีก
ดังนั้นก็เลยให้ครูจอมทรัพย์ไปเป็นหลักล้าน
คือเขาบอกว่าเป็นการบริจาคด้วยความบริสุทธิ์ใจ
ในช่วงของการที่ต้องการจะช่วยเหลือครูจอมทรัพย์ในขณะนั้น
แล้วเขาก็บอกด้วยว่าพอหลังจากเกิดเหตุการณ์ทั้งหมดนะ

ก็ยังมีคนมาให้กำลังใจว่าคุณม้าสู้ต่อไปนะ

คุณมาร์คบอกด้วยนะคะถามว่าอยากเอาคืนไหม

แต่ตอนนี้ถามว่าทำได้ไหมก็ทำไม่ได้แล้ว
จะไปทวงเขาเขาก็ไม่มีเงินให้หรอกนะคะ

วางบ้างคุณมาร์คบอกปล่อยวาง
แล้วก็ไปตรวจสอบในข้อความของคุณมาร์คพิษบู
ในเฟซบุ๊กประมาณสักตีสองเมื่อคืนนี้
มีใจความสำคัญสรุปแบบนี้บอกว่า

ผู้ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากกระบวนการยุติธรรม
หรือว่าสยทซึ่งเป็นองค์กรภาคประชาชน
ยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรี
ขอให้ตรวจสอบการทำงานของตำรวจในคดีครูจอมทรัพย์
ว่ามีการตั้งข้อหาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่อย่างไร
ตำรวจมีความผิดฐานทำเกินกว่าเหตุตามมาตรา หนึ่ง
คือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่แล้วก็หมินประมาทด้วยหรือไม่